คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมที่ดูข่าวเย็นไทยรัฐอยู่
ฉันเชื่อว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเป็นพี่น้องชาวนาเยอะ
ดูข่าวนี้แล้วหยิบโทรศัพท์แล้วส่งไลน์มาพูดคุยกันหน่อย
อยากรู้ว่าไฟที่ส่องถนนมันมีผลทำให้ข้าวในนา
มันไม่โตจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อนที่ฉันอ่านข่าวเจอถนนที่บุรีรำ
คือเขาเอาทั้งถุงดำนะคุณเอาแสลนเอากระสอบปุ๋ยเนี่ย
ไปไปหุ้มหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟข้างบนอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยมืดอยู่ตามถนนอะ
ใช่ ใช่ เนี่ยก็ทำนะเอาผ้า ลักษณะเหมือนผ้าเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไฟสองทางนั่นแหละ
มันทำให้ข้าวในนาเนี่ยมันไม่โตมันโตช้า
แล้วมันส่งผลกระทบอันนั้นคือที่บุรีรำ
แต่ว่าล่าสุดทีมข่าวของเราอยากรู้ไปที่โคราชค่ะ
ถามชาวนาที่โคราชหน่อยซิว่ามันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า
โดยนายเดชกุลนอกก็พาทีมข่าวของเราไปเมื่อกี้เห็นไหมคะว่าชี้ให้ดูที่เสาไฟ
ให้ดูเลยว่าเนี่ยนาของฉันตรงนี้มันอยู่ติดกับเสาไฟ
แล้วอยู่ในพื้นที่บ้านห้วยยางที่อำเภอบัวใหญ่ที่นครราชศรีมา
แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะโดย คุณลุงเดชก็เล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยนะ
ปลูกข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วทุกปีเนี่ยข้าวมันจะโตมันจะสุกพร้อมๆกัน
แต่ปีนี้พอทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะคะเอาไฟส่องสว่างมาติดริมทางปั๊บเนี่ย
ปรากฏว่าไอ้ข้าวที่มันอยู่ในนาโดยเฉพาะที่มันอยู่ใกล้กับโคนเสาไฟเนี่ย
ข้าวมันไม่โตเลยอะมันออกรวงช้าด้วยรวมถึงเมล็ดข้าวมันก็รีบแบนทั้ง
ทั้งที่พื้นที่อื่นที่เขาปลูกข้าวเนี่ยนะที่มันอยู่ไกลจากเสาไฟเนี่ย
ปรากฏว่าเก็บเกี่ยวข้าวไปได้หมดแล้ว อันนี้คือเขาบอกนะที่โคราช
โคราชยังไม่ได้มีเหตุการณ์เอาเอาแสลนด์เอาถุงดำมาคุมนะคุณผู้ชม
แต่ที่มีมาคลุมเนี่ยคือที่บุรีรำเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณลุงเดช
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คุณลุงบอกว่าเนี่ยมันเป็นเพราะหลอดไฟหลอดข้างบนนี่แหละ

เขาบอกว่าบางอันมันเกี่ยวได้บางอันมันยังเกี่ยวไม่ได้
บางอันเขียวแล้วบางอันเหลืองแล้วมันไม่เท่ากันนะ
คือเห็นไหมดูสิคะคือไอ้ที่เหลืองเขาเก็บเกี่ยวได้หมดแล้ว
แต่ว่าตรงใกล้เสาไฟมันยังเคี้ยวขจีอยู่เลย
เนี่ยพอเป็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็นึกย้อนไปจนถึงเมื่อประมาณนักสองอาทิตย์ก่อน
ข่าวนี้มันเคยมาแล้วที่บุรีรำแต่ว่าคนที่บุรีรำเนี่ยเขาก็เลยต้องหาวิธีไง
เอากระสอบปุ๋ยบ้างเอาแสลนดำแบบนี้มาปิดคลุมหลอดไฟที่มันส่องสว่าง
จุดตรงนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยคือถนนทางหลวงสายละหารทรายนางรอง
บริเวณบ้านจอมประสาทที่ตำบลสะดาวอำเภอนางรอง
ตอนนั้นน่ะเจ็ดต้น เสาไฟฟ้าเจ็ดต้นที่ชาวบ้านเขาเอาอะไรมาคลุมแบบนี้
เพราะชาวบ้านเขาบอกเหมือนกันเลยบอกว่าเนี่ยแสงไฟเนี่ยมันทำให้ต้นข้าวเนี่ยโตช้า
มันไม่ออกรวงเพราะว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยเขามีความไวต่อแสง
ตอนกลางวันมันโดนแสงแดดอยู่แล้วถูกไหมพอตอนกลางคืนฟ้ามืดแล้ว
แต่ว่ามันมีแสงจาก เสาไฟ มันก็เลยทำให้โดนแสงตลอดเลย อืม อา
ทั้งวันทั้งคืนข้าวมันก็เลยไม่เจริญเติบโต
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะก็มันสอดคล้องกับที่ทางเกษตรจังหวัดบุรีรำ
เคยออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้ตอนนั้นเนี่ยนายนวนิตพลเคน
ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้แล้วก็บอกว่าไฟส่องสว่างเนี่ย
มันกระทบต้นข้าวทำให้โตช้าทำให้ไม่ออกรวงจริง
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าค่ะคือชาวนาในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย
เขาจะนิยมปลูกเยอะเพราะว่าข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามันเป็นที่ต้องการของตลาด
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามันจะมีความไวต่อแสง
เพราะปกติแล้วข้าวพันธุ์นี้มันต้องการแสง
ประมาณไม่เกินสิบสองชั่วโมงต่อวันนะ

ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าโดนแสงนานกว่านั้นเนี่ย
มันจะทำให้ข้าวเจริญเติบโตช้าแล้วก็ไม่ออกรวง
ทำให้ได้ผลผลิตน้อยลงเนี่ยเขาบอกแบบนี้
คนก็เลยเอาไอ้พวกแลนดเอาถุงปุ๋ยไปคลุม
เพราะว่าตอนแรกที่เป็นข่าวออกมาคนเขาก็พูดหลายกระแส

หรือว่าที่เอามาคลุมนี้จะมาขโมยข้าวหรือเปล่า
แล้วทำให้มันมืดทำให้ไม่เห็นหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเวลาที่ไปคลุมแบบนี้
มันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องการสัญจรไปมาไหม
เพราะไฟถนนไม่มีมันก็มืดอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
แก้ไขปัญหาให้เขาหน่อยละกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอเองเกษตรจังหวัดเอง

ของพี่น้องชาวนาที่ดูรายการของเราอยู่

ส่งไลน์มาบอกกันหน้าจอได้นะคะ ค่ะ